จากวันนี้เป็นวันเปิดภาคเรียนแล้วนะครับ
ยังเป็นวันที่กรมการขนส่งทางบกจะมีการจับกลุ่ม

แล้วก็บรรทุกผู้โดยสารเกินสิบสามที่นั่ง
เป็นไปตามกฎหมายนะครับที่มีการออกมาก่อนหน้านี้
แล้วก็เป็นการขอความร่วมมือจากทางด้านของคอสช.
เพื่อเป็นการจัดระเบียบรถตู้ด้วยนะครับ
นางจันทิมราบุรุษพัฒน์เป็นภูมิในการสำนักงานขนส่ง

แล้วก็ผู้ตรวจการกรมการขนส่งทางบก
วันนี้ก็มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบรถตู้โดยสาร
เพื่อดูว่ามีการปรับลดเบาะให้เหลือสิบสามที่นั่งหรือเปล่านะครับ
โดยในพื้นที่ของหมอชิดสองเนี่ย

หรือว่ายังไม่มีการปรับลดเบาะที่นั่งจาก สิบห้า เป็น
ตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา
พบว่าถ้าหากตรวจสอบพบมีการปรับแต่งเบาะเกินสิบสามที่นั่ง

สมมุติคุณปรับแต่งไปสิบห้าที่นั่ง

พร้อมให้ผู้ประกอบการเดินรถต่อได้ครับ

จะเป็นการกระตุ้นให้ผู้ประกอบการปฏิบัติ

ขณะที่ผู้ประกอบการรถตู้โดยสารหลายราย

ตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนแล้วนะครับ
โดยลงทุนตัดเบาะเฉลี่ยเนี่ย
ก็คือมีต้นทุนประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ

ในการที่จะไปถูกปรับเบาะละห้าร้อยบาทนะฮะ